ไปดูกลุ่มเสี่ยงโควิดจากพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ย
ตอนนี้ก็คือทยอยไปกักตัวที่บ้านเกิดใช่ไหม ใช่ครับ

ก็เข้าสู่เถียงนาโมเดลนะฮะ

นะครับชาวบ้านหัวฝ่ายหมู่สองตะบนห้วยเตยอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ช่วยกันเอาอุปกรณ์พัดลมเครื่องนอนไปให้ญาติพี่น้องที่กำลังจะเดินทางมากักตัวที่จุดนี้
เจ้าหน้าที่จัดไว้เป็นจุดพักคอยสำหรับกลุ่มเสี่ยงโควิด๑๙
แล้วก็ระหว่างรอผลตรวจโควิดจากโรงพยาบาลซำสูง
เจ้าหน้าที่จัดสถานที่อยู่ในสวนป่าของชาวบ้านนะครับไว้เป็นที่กักตัว
ก็จัดเอาไว้สองจุดคุณผู้ชมดูสภาพไปตั้งแต่ตอนแรกเราวิพากษ์วิจารณ์กัน
น้ำไฟไม่มียุงจะกัดอะไรแบบนี้นะเขาก็พยายามจะทำให้อยู่ได้แหละ
คือพื้นที่นี้เขาได้รับรายงานว่าเดี๋ยวจะมีกลุ่มเสี่ยงเก้าคนเก้ารายด้วยกัน
มาจากโรงงานผลิตกาแฟที่จังหวัดนครปฐมนะครับ
โทรศัพท์มาบอกญาติญาติบอกว่าพวกเขาเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วนะ
ได้รับการตรวจหาเชื้อโควิดด้วยชุดตรวจโควิดแบบเร่งด่วน
แล้วก็อยากจะกลับมากักตัวที่บ้านเกิดซะด้วยนางคูณสุขแน่นอุดรนะครับ
ท่านเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการรักษาการเป็นผอโรงพยาบาล รพสตนะ
ที่ห้วยเตยเนี่ยเปิดเผยบอกว่าตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
เริ่มมีกลุ่มเสี่ยงในติดต่อผ่านญาติเข้ามาในพื้นที่บอกขอกลับมากักตัวที่บ้านเกิดนะ
ซึ่งแต่ละหมู่บ้านก็มีอสมคอยให้คำปรึกษาครับ
แล้วก็อสมเนี่ยจะเป็นคนประสานนะครับกับรพสตเนี่ย
ในส่วนสถานที่กักตัวเนี่ยนะจะทำงานแบบบูรณาการแบบรายต่อราย
เน้นหาสถานที่จุดพักคอยนะครับ
เพื่อรอผลตรวจเชื้อให้ห่างไกลจากชุมชน
เพราะว่าเดี๋ยวทะเลาะกันอีกไม่งั้นเดี๋ยวชุมชนไม่พอใจ

ที่ผ่านมาเนี่ยตะบนห้วยเตยมีประชากรกลุ่มเสี่ยง

ก็ใช้เถียงนาโมเดลนี่แหละนะฮะเป็นที่พักพิงชั่วคราวก่อน

ที่มีประชาชนมาจากพื้นที่เสี่ยงสิบจังหวัดนะครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนจนถึงวันนี้นะครับ

ส่วนใหญ่ก็ใช้เถียงนาเป็นที่กักตัว
บางหมู่บ้านเปิดรับสิ่งของนะครับ
แล้วก็มีแนวโน้มว่าประชาชนกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
จะเดินทางกลับมากักตัวแบบนี้อย่างต่อเนื่อง
ส่วนสถานการณ์ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ตอนนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกห้าสิบสองรายนะครับ
มีจำนวนเตียงรองรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้านะฮะ
ใน ยี่สิบหก อำเภอเนี่ยสามสิบสองแห่งรวมเจ็ดร้อยเก้าสิบเตียง
ขณะนี้เหลือเหลือเหลือใช้แค่เก้าสิบเอ็ดเตียงนะ

ถูกเนี่ยฮะเพิ่มเนี่ยห้าสิบสองเนี่ย
เหลือเก้าสิบเอ็ดเนี่ยโอ้โหเหลือถือว่าสัดส่วนที่น้อยมาก
มีห้าอำเภอที่จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นอำเภอนะฮะอำเภอเมืองชุมแพเวียงน้อยแวงน้อยภูเวียงแล้วก็แวงใหญ่